มาเที่ยวสงกรานงานวัดบ้านดิฉันนะคะมีอะไรคะปลาตุ๊กตาปลาโป่ง
ปาเป้ามีรำวงด้วยค่ะยังไงก็ขอให้สุขสนุกในวันสงกรานต์นี้นะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
วันนี้ สิบสี่ เมษายนค่ะวันครอบครัวหลายคนหลายครอบครัวก็ได้อยู่พักผ่อนร่วมกันอยู่ที่บ้านนะคะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ต้องตัดใจไม่กลับไปที่บ้านเพราะว่าสถานการณ์โควิดที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่
อีกอย่างหนึ่งต้องเฝ้าระวังคือเรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะคะพื้นที่ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนเนี่ยปกคลุมประปรายอยู่อย่างเช่นตอนกลางของประเทศนะคะ
จะมีสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองหรือมากจนไปถึงสีส้มสีเหลืองเนี่ยหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะตกในช่วงของหลังเที่ยงมันต้นไปค่ะ
สำหรับปัจจัยอากาศนะคะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วก็คือพื้นที่ประเทศไทยร้อนนะคะอย่างเช่นตอนนี้มีหย่อมความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเจอกับลมทะเลที่หอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยขึ้นมาก็คือลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้
นี้กันหน่อยนะคะว่าจะมีฝนตกพื้นที่ไหนเวลาใดกันบ้างนะคะเช้าเช้าแบบนี้ฝนจะเริ่มตกแถว
ทะเลอ่าวไทยใกล้ใกล้กับภาคตะวันออกก่อนนะคะ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะกระจายขึ้นไปทางตอนบนคือแถบภาคอีสาน
จะเป็นลักษณะตกเล็กน้อยถึงปานกลางครึ้มฟ้าครึ้มฝน
จากนั้นภาพนี้คือช่วงประมาณสักบ่ายโมงนะคะเริ่มตกกระจายทั่วพื้นที่ประเทศไทย
ตกหนักเป็นแห่งเช่นที่จังหวัดบุรีรำ
ส่วนบ่ายแก่มาแล้วนะคะฝนก็จะครอบคลุมหลายพื้นที่ขึ้นไปที่ภาคเหนือมากขึ้น
รวมถึงแถบแถบจังหวัดนครสวรรค์หรือว่าภาคกลางตอนกลางนั่นเองนะคะ
ส่วนภาคใต้นั้นตกชุ่มฉ่ำกันทั้งพื้นที่เลยค่ะแต่ไม่ถึงขั้นตกหนักมาก
อย่างไรก็ตามไม่ควรประมาทยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของลมแรงค่ะ
ส่วนอากาศร้อนนะคะจะมีช่วงเช้าเช้าใครอยากจะตากผ้าซักผ้าก็อาศัยช่วงเช้านะคะ
เพราะเราหลังบ่ายแล้วเนี่ยน่าจะดูแล้วไม่น่าจะไหวนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูพื้นที่ในพื้นที่ต่างที่เขาไปท่องเที่ยวกันหน่อย
แม้ว่าช่วงนี้สถานการณ์ยังคงต้องเข้มงวดมากขึ้น

ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวพักผ่อนในวันครอบครัว
ที่นี่คือชายหาดอ่าวดงตานอำเภอสัตหีบนะคะ
พ่อแม่ก็หอบลูกจูงหลานไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวกันแบบนี้แหละค่ะ
โดยทางกองเรือยุทธการยังเน้นย้ำประชาชนนะคะว่า
เว้นระยะห่างในการนั่งพื้นและต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ล้างมือทุกครั้งที่เข้าออกบริเวณชายหาด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
ส่วนที่ท่าเทียบเรือบริเวณเขื่อนรัชประพาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน
จังหวัดสุราธานีที่แห่งนี้ก็เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายคน
มีนักท่องเที่ยวที่หนีโควิดไปล่องแพร่ล่องเรือ
เขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้จนที่พักเนี่ยถูกจองเต็มทุกแห่งเลยนะคะ
ซึ่งทางอุทยานก็มีมาตรการป้องกันโควิดที่เข้มข้น
ทั้งการลงทะเบียนเช็คอินวัดอุณหภูมิ
ตรวจสอบเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย
ประชาสัมพันธ์เรื่องการเว้นระยะห่างนะคะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ

เข้าใจว่าการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนรอคอย
แต่พอโควิดระบาดมาแบบนี้เราก็ยิ่งต้องเพิ่มมาตรการความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
อยากจะให้ทุกคนท่องเที่ยวอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขและปลอดภัยนะคะ

งานวัดก็จะมีบรรยากาศมีกิจกรรมที่เหมือนกับได้อนุรักษ์ประเพณีไทยดีมากมายด้วยนะคะ
ดิฉันขอตัวไปเที่ยวในวันหยุดนี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ รำคู่ใคร ลำวงลำวงจ้า เอามารำวงด้วยกันเด้อ